ส่วนอีกประเด็นนึงที่ถือว่าเป็นประเด็นร้อนเลย
หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนนายกรัฐมนตรีเอ่ยชื่อนายทักษิณออกมา
ในเรื่องของมีการล็อบบี้ยิสต์ในเรื่องของการทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทย
พร้อมกับปฏิเสธนะคะว่าตัวเองไม่ได้จ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์แต่อย่างใด
คราวนี้โต้กันไปโต้กันมาคอสชบอกว่ามีหลักฐาน
ที่แสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่านายทักษิณเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทล็อบบี้ยิสต์ต่างประเทศค่ะ
จากกรณีที่นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีออกมาปฏิเสธ
นะคะว่าไม่ได้ว่าจ้างล็อบบี้ยิสต์เพื่อทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย
มีหลักฐานว่านายทักษิณนั้นว่าจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์แห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ
รวมถึงยังมีบทความจากหนังสือพิมพ์ต่างประเทศที่ระบุชัดเจน ว่านายทักษิณเป็นลูกค้าของบริษัทล็อบบี้ยิสต์ค่ะ
ซึ่งแบบฟอร์มที่โชว์อยู่บนเว็บไซต์ของรัฐบาลก็ขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ของสหรัฐปลายปีที่แล้วนี่เองค่ะ
สชต้องการที่จะชี้ให้เห็นนะคะว่านายทักษิณมีการจ้างล็อบบี้ยิสต์จริง
รวมถึงอยากให้ทุกคนติดตามค่ะว่า หลังจากที่นายทักษิณโพสต์ข้อความแล้ว ต่อไปจะมีตัวละครทยอยออกมาพูดจาโจมตีรัฐบาลอีก
ส่วนทางฝั่งเรื่องของการลงประชามตินะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญว่า
จะหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อที่จะจัดทำรูปเล่มสรุปแล้วก็กำหนดแนวทางสิ่งที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำก่อนลงคะแนนเสียงประชามติเพื่อที่จะเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบค่ะ
ส่วนเรื่องการแสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวยังไม่ทราบว่ามีความผิดหรือไม่แต่ถ้าหากคิดว่าสุ่มเสี่ยงก็ไม่ควรที่จะทำเพราะถือว่ามีเจตนาทำผิดคำสั่งคสช.เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดทั้งพระราชบัญญัติประชามติแล้วก็คำสั่งของคสช.ด้วยค่ะ